อ๋ออันนี้สามชุดนี้เป็นชุดที่ หลายชุดหรอ ฮะ ล่าสุดนี้จากเลขเนี่ย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่อะ แม่งกับเจ็ดหนึ่งสี่ที่วันนั้นนะ
ที่ อยู่ใกล้ๆเรา แล้ว โอ้แล้วมันออกนี่นะ

แปดฮะโอ้ใหญ่นะเนี่ย เนี่ยสองเนี่ย เนี่ย

ไปทำเรา เนาะ
นี่นี่มันนี่

ไปพวกมันติ๊กมันต้องมันลง

นี่อย่างนี้ซี่กันตัว

Hmm, ya, tuh.
นี่เป็นแต่นะเนี่ยนอนดู

นี่หายละ
หลายครั้งเหรอ หลายก็

เพราะอย่าง ก็

สี่แปด อืม ที่

สี่หามีตัว ล่างหมดเนี่ยเอาอะไรมาใส่แปด
ตะกี้เห็นห้าเนี่ยใกล้ก็เลขสี่เนี่ย ลบไปลบไปลบ อืม

คนนี้มา ปีนมันนี่เววะ เป็นช่องตัวอะ นั่งลง
โดยดิฮะ แต่เนี่ย ตะกี้สี่นะมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่ เนาะมันไปนี่มาแต่ เนี่ย ก็พอมันก็อัน
เจ้ามาดูคนแล้วไม่เห็น สามห้า ที่ของหันวางชื้นนี่นะ อืม อืมมาดูแล้ว
มียิงเนอะ ไม่มียิง

อาจารย์คุณสั่งมาด้วยเสียง๒๒๐๐น